มาต่อกันที่แฟนคลับของพี่จินตราภูลาภกันบ้างดีกว่า

แต่ว่ากากบาทเอาไว้เลยค่ะหนึ่งมกราคมนี้มาแน่สำหรับเพลงใหม่ของเธอนะคะ
ที่คว้าเอาน้องทิวเทนเด็กมหัศจรรย์มาร้องมาเต้นในเพลงซาเล่าบันเทิงศิลป์แต่
ม่วนซื่นขนาดไหนเดี๋ยวให้พี่จินตราเล่าให้ฟัง
แล้วปีใหม่ปีนี้พี่จินจะไปขอพรขอเลขเด็ดจากพญาเต่างอยจังหวัดสกลนครหรือเปล่าอะไรยังไงไปถามกันเลยจ้า
น้องยูเทนครับ ชื่อเพลงสั้นเราบันเทิงศิลป์สั้นเราบันเทิงศิลป์สั้นเราบันเทิงศิลป์แดนเซอร์กันไลมีตั้งแต่ปอเด็กเล็ก จักเขาเพลงหยัง
ไปฟังกะบ่เข้าใจรวยหลายรวยหลายรวยหลายรวยหลายหลายล สิไปสิไปไหว้พี่เต่างอยไหมคะ ไป
เดาไป ถ้าเขาถูกก็เหมือนแม่นแต่หนูไม่ถูก

เพราะว่าเพลงเก่าของเขานี่โปร่งโปร่งชึงร้องได้กันทั่วบ้าน โปร่งโปร่ง

ร้องได้กันหมดเลยเดี๋ยวติดตามซิงเกิ้ลใหม่ของพี่จินนะจ๊ะ